ก็คือในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ในพื้นที่สอนอคันนายาว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเสกโลโซเนี่ยที่บ้านที่กรุงเทพ ครับ
โดนไปอีกสองข้อหาเพราะว่ามีการเอาปืนออกมา อืม
แล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสองข้อหาก็คือครอบครองอาวุธปืน
โดยไม่รับอนุญาตนะคะแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เท่ากับว่าคดีหลักอยู่ที่นครศรีธรรมราช

กลับมาบ้านที่กรุงเทพเจ้าหน้าที่ สอง
ได้รับแจ้งจากนครศรีธรรมราชว่าอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ย

แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยก็สอบปากคำเสกโลโซทั้งคืนเลยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ตอนเช้าก็พาไปขออำนาจศาลฝากขัง

ทนายความเสกโลโซเตรียมหลักทรัพย์ไป สองแสน บาท
สารท่านพิจารณาแล้วอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักรแล้วก็มีการตรวจปัสสาวะ
ปัสสาวะเป็นสีม่วงเสกโลโซก็อ้างว่ากินยานอนหลับเข้าไป
นี่ตอนที่ตำรวจไปที่บ้านพักที่เอาหมายค้นไป
จะควบคุมตัวจาก คดีที่มีที่ นครศรีธรรมราชเราก็ไม่ทุกวันที่
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไป
หลังจากควบคุมตัวได้เมื่อคืนนี้

และรับทราบข้อกล่าวหาที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ข้อหาก็คือข้อหามีอาวุธปืน
หรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่
สารท่านใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ทันทีที่เสกโลโซออกจากศาลอดีตภรรยา
คุณการวิพากร ก็มากอดพูดให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าเสกมีกำลังใจดีมาก

ทักทายสื่อมวลชนบอกว่า
ขอบคุณการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วย
ขอโทษต่อการกระทำของตัวเองทั้งหมด

สวัสดีปีใหม่แฟนเพลงและคนไทยทุกคน
ยืนยันคำเดิมว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังรักกัน
เราต้องขออภัย ต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยที่ทำเรื่องนี้เกิดขึ้น
ก็จะแก้ไขให้ดี ไปภายภาคหน้าต่อไป
ต้องขอขอบคุณตำรวจนี่พูดมาจากหัวใจตัวเองนะ
ขอบคุณตำรวจที่ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีงาม
แล้วก็ ท่านผบตรแล้วก็รวมทั้งผู้บัญชาการนครบาลแล้วก็พี่อู๊ดสมพงษ์ชิงดวง
นะครับเราก็พูดกับสิงห์ด้วยนะขอบคุณมาก ที่ทำหน้าที่ได้ ดีมากนะครับ

เนี่ยค่ะอดีตภรรยาคือคุณการเนี่ยไปรอที่ศาล
แต่ว่าภรรยาที่เป็นแฟนอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ
คุณอีฟนางสาวอภิษยาพัฒนวรทรัพย์
ก็บอกว่าติดตามให้กำลังใจคุณเสก

บอกว่าเสกสบายใจขึ้น
ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ปากคำ
นี่คือในพื้นที่ของสนคันนายาว

ทีนี้ ตำรวจก็ต้องนำตัวเสกโลโซ

อันนี้คือหลักเลยจากเหตุการณ์ที่ยิงปืนสิบนัดนะคะ

ฐานมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังจากใช้ปืนยิงไปสิบนัดนะคะ

ยิงลงพื้นไปนัดหนึ่งรวมสิบนัดนะคะ
ตำรวจนครศรีธรรมราชก็มารับตัวไปแล้วนะครับ
หลังจากได้ประกันตัวที่ศาลที่กรุงเทพ

แจ้งข้อหาคงพาไปสารพรุ่งนี้เช้า